สิบหกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐค่ะ
คุณผู้ชมคะไปดูที่นครพนมกันหน่อย
คุณผู้ชมมีเหตุการณ์ไฟไหม้ใหญ่ค่ะ
นะคะเป็นไฟไหม้ที่ห้องแถวแล้วเป็นไม้เก่าด้วยค่ะ
อยู่กลางเมืองเสียหายไปหกคูหาด้วยกันนะคะ
ในเหตุการณ์นี้เนี่ยเพื่อนบ้านต้องอุ้มคุณยายท่านหนึ่งอายุ แปดสิบหก ปี
หนีตายออกมาจากบ้านต้นเพลิง
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเทศบาลเมืองนครพนมนะคะดับเพลิงนะคะ
ต้องระดมรถน้ำเข้าฉีดสกัดไฟที่กำลังลุกไหม้

ครึ่งปูนครึ่งไม้แล้วเก่าแก่และอายุกว่าห้าสิบปี
ปลูกติดติดกันหกคูหาด้วยกันอยู่ริมถนนธำรงประสิทธิ์

ก็ดับไฟกว่าหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ห้องแถวกว่าหกคูหานะคะ
หกคูหาก็เรียกว่าเสียหายเกือบทั้งหมดนะคะนะคะ
นางเถาะเหงียนถิค่ะอายุแปดสิบหกปีนะคะ
แล้วก็อยู่ที่บ้านต้นเพลิงเป็นเจ้าของห้องเช่า

ตอนเกิดเหตุนั่งอยู่หน้าบ้านแล้วเพื่อนบ้านก็เรียก
เพราะว่ามันมีควันพุ่งออกมาจากในบ้านชั้นล่าง
เพื่อนบ้านก็วิ่งเข้าไปดูก็พบว่า
ไฟลุกไหม้จากปลั๊กไฟหลังตู้เย็นค่ะ
ก็ช่วยกันดับไฟแต่ว่าไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะคะ
ความเสียหายไม่เพียงบ้านเช่าที่ถูกไฟไหม้ทั้งหกคูหา
ในนี้เนี่ยมีทองรูปภัณฑ์น้ำหนักรวมกว่า สามสิบ บาท
เงินสดกว่าสามล้านบาทที่เก็บสะสมเอาไว้นานหลายปี
เก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าชั้นบนของบ้าน
ก็หายไปศูนย์ไปกับกองเพลิงด้วยนะคะ
คุณยายบอกว่ายังรู้สึกตกใจและช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ไม่ได้ห่วงอะไรเขานั่งชุดเดียวเขามีชุดเดียวแค่นี้เลยนี่เสื้อนี่เขาก็ให้นี่นี่ คนมาแล้วก็เห็นหนาวก็ให้
บอกว่าไม่ฉันไม่ได้ทำอะไรพอหันไปนี่
มึงควันก็บอกว่าบ้านยาย

ในบ้านมีมี
มีทองไหม ประมาณกี่บาทยาย
ประมาณสามสิบบาทเนอะ มากกว่าก็ไม่รู้เพราะเรานับเป็นเส้นเรานับเป็นบาท โอ้ทองประมาณสามสิบ
ประมาณเอาเนอะแต่อาจจะมากกว่านั้นเนอะ

แล้วเงินสดมีไหม เงินสดก็มี
มีเพิ่มเติมขึ้นมา สามล้าน
เนี่ยค่ะก็เก็บไว้ที่บ้านแล้วเจอไฟไหม้ก็ไปกับกองเพลิงเนี่ยแหละค่ะ
นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองนครพนมเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ก็มีการดูแลเยียวยาผู้เสียหายเบื้องต้นได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภคและเงินสดรายละประมาณ ห้าหมื่น บาท
ให้กับผู้เสียหายทุกรายนะคะ
ยังไม่สรุปนะคะว่าเกิดจากอะไรจนกว่าจะมีผลยืนยันจากทางพิสูจน์หลักฐาน
แต่ตอนนี้สันนิษฐานเบื้องต้นว่าอาจจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจรค่ะ
ส่วนการดำเนินคดีก็ต้องรอพนักงานสอบสวนสอบปากคำผู้เสียหาย
พยานที่เห็นเหตุการณ์เพื่อสรุปสาเหตุประกอบกับการดำเนินคดี
แล้วก็ทรัพย์สินที่สูญหายอันนี้ก็ต้องดูแลกันอีกต่อหนึ่งด้วยค่ะ ครับ